คุณผู้ชมดูความคืบหน้ากรณีที่ชายชาวแอฟริกันเนี่ยนะคะใช้ถังชักโครกอะค่ะฝาชักโครกอะค่ะ
ฟาดเข้าที่ศีรษะผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจค้าเพชรนะคะแล้วเธอก็เสียชีวิตค่ะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จสิ้นนะคะผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ย
เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศออกจากไทยไปฮ่องกงแล้วก็ไปแคนาดา
ล่าสุดถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
มาดูกรณีนี้กันหน่อยนะคะกรณีที่นางสาวสุดสมารื่นฤทธิ์อายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นนักธุรกิจค้าเพชรถูกนายมิสวาคีเมียมิล่าอายุ สามสิบแปด ปี
สัญชาติแอฟริกาใต้ก่อเหตุฆาตกรรมด้วยการใช้ฝาชักโครก
ทุบตีศีรษะจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
คือกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจน
ฝ่ายตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าผู้ต้องหาเดินทางหนีออกนอกประเทศ
ผู้ต้องหาได้แล้วนะคะหลังก่อเหตุได้หลบหนีออกนอกประเทศไปที่ฮ่องกง
ก่อนเดินทางไปที่ประเทศแคนาดา
โดยตำรวจไทยได้ประสานขอส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในไทยแล้ว
ลักษณะความร่วมมือการส่งมอบผู้ต้องหา
คาดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ก็น่าจะส่งกลับมาไทยได้นะคะ
เนื่องจากว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเพิกถอนวีซ่า
แล้วก็หลังจากนั้นจะผลักดันออกนอกประเทศของแคนาดาต่อไปค่ะ